สวัสดีค่ะแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะ

วันนี้นะคะจะพาแฟนๆมาบุกถึงร้านกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
จะบอกว่าร้านเราคนเต็ม
ร้านของเรานะคะจะเป็นร้านแบบอาหาร

อาหารใต้ก็จะเป็นแนวแบบสไตล์ภูเก็ตนะคะ
ซึ่งเรียกว่าถูกปากทุกคนที่มา
อีกเมนูที่นำเสนอก็คือจะเป็นพวกขนมหวานนะคะ

แล้ววันนี้เนยก็จะโชว์ฝีมือการทำอาหารด้วยตัวเองด้วยค่ะ

ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสองของร้านแล้วนะคะ วันนี้เนยก็จะพามาดูเมนูที่เนยชอบมาก แล้วเป็นเมนูเด็ดที่ทุกคนมาที่นี่แล้วต้องสั่งนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เลยนะคะก็เป็น แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว ต้องบอกว่าเด็ดตรงที่ว่า ปลาเราจะเป็นก้อนๆแล้วสดมาก เราซีเรียสเรื่องความสดนะคะ วัตถุดิบของเรานี้ต้องใหญ่และสดนะคะ มันจะถูก ดัดแปล
งมาให้กลมกล่อมแล้วอะค่ะ มันจะไม่ใช่แบบว่าใต้จัดไม่ได้แซ่บขนาดนั้นแต่ว่ามันก็คือได้ออกแบบมาให้ถูกปากคนภาคกลางแล้วนะคะ ที่เนยชอบทานกับแกงส้มก็จะเป็นหมูคั่วเกลือ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นที่แบบกรอบทอดจนกรอบนะคะ แล้วก็มาโรยเกลือ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆให้ด้วยนะคะ หมูผัดเคยเค็ม อันนี้ความอร่อย
มันก็ทะลักออกมาแล้วอะการตกแต่งเหรอคะก็จะเป็นดูดูสบายตานะคะเน้นความสะอาดแล้วก็เน้นสีขาวแล้วก็สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแบบไทยๆ colonial ให้ความรู้สึกถึงแบบเป็นครอบครัวแล้วคนที่มาทานเขารู้สึกแบบ
เข้ามาในร้านเราแล้วดูสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาคินมาแล้วค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ก็เริ่มโตขึ้น
คือก่อนหน้านี้เขาน้องก็อาจจะเด็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้พินก็เริ่มจะแบบว่าโตขึ้น
ก็เดี๋ยวจะมาให้มาเป็นพนักงานเสิร์ฟช่วยแม่อยู่ที่นี่นะคะ
ใครที่มาสาขานี้หรือว่าสาขาไหน

เขาก็เป็นเด็กที่ก็เก้าเดือนค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังซนเนาะ
กำลังที่จะแบบเกาะยืนกำลังอยากจะเดินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดถึงงานละครเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าน้องอาจจะยังเล็กด้วย
น่าจะรอให้อีกสักแป๊บนึงเราก็น่าจะเข้าที่เข้าทาง
ทุกคนก็จะถามว่าจะมีลูกคนที่สองเลยไหมหรือว่าจะทำงานลุยงานไปก่อน
ก็บอกว่าตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะยังไง
ทุกคนก็อาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยเหนื่อยทีเดียวไปเลยมีลูกสองคนอะไรอย่างนี้
แต่เราก็เลยคิดว่าเราก็ยังอยากทำงานของเราอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฝากร้านนะคะก็ร้านคอละครังนะคะสาขานี้ก็ประตูผีนะคะ
แล้วก็มีสาขาอารี แล้วก็กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ที่ภูเก็ตนะคะ ตรงถนนโอทาวค่ะ
น่ากินมากเลย นี่มีหลายสาขาด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่คุณเนยเนี่ย เลยอะ
ทุ่มทุนลงทุนแล้วก็ดูแลใส่ใจทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยโอ้โหสุดยอดจริง
ใช่ช่วง นี้ก็พักงานละครไว้ ก่อนแต่ว่าหันมาจับธุรกิจแทน อืมค่ะ
ดูแลลูกด้วยนะคะใครสนใจก็แวะเวียนไปอุดหนุนกันได้
ชื่อร้านน่ารักมากคอระคังเป้ง
ดังแบบนี้นะ ระคังดังระคังดีไม่ต้องตีก็ดัง
นี่ถูก พูดถูกนะ ตายแล้ว มากับ